เช่นเดียวกันค่ะเรื่องความรักหึงหวงน้อยใจตกลงไม่ได้
สักครู่นี้เลือกด้วยการสังหารภรรยา
แต่ข่าวต่อไปนี้เลือกด้วยการฆ่าตัวตาย

ตัดสินใจไปนอนกลางถนนให้รถทับเสียชีวิต
แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นจริงนะคะ
ค่ำเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภบางปูก็ได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
มีรถพยาบาลทับคนเสียชีวิตนะคะลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมมูลนิธิ
กุศลสมุทรปราการลักษณะที่เกิดเหตุเป็นถนนฝั่งละสองเลน
มีร่องระบายน้ำกั้นเป็นเกาะกลาง ที่กลางถนนพบร่างนายสุวรรณคำ
แสงอรุณวัยสามสิบสี่ปีชาวลาวนะคะสภาพคือถูกรถทับที่ศีรษะ
แหลกเหลวเสียชีวิตเลยนะคะห่างไปประมาณร้อยเมตรพบรถตู้
จอดอยู่ก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่ซุ้มล้อหลังข้างซ้ายด้วย
นางสาวเนดรินงามขำผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนสุขุมวิทย์เห็นคนนอนอยู่ในร่องน้ำแล้วหัวเกยอยู่ที่ถนน
ตกใจนึกว่าเกิดอุบัติเหตุก็เลยจอดรถแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่
ปรากฏจังหวะโทรแจ้งรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่อยู่ผู้ชายคนนี้ก็ลุกขึ้นมา
ลักษณะคล้ายคนเมาเธอก็พยายามถามถ่ายเกิดอะไรเป็นอะไรหรือเปล่า
ปลอดภัยดีไหมเขาก็พูดคำเดียวว่าอยากตาย
เธอก็เห็นท่าไม่ดีแล้วผู้ชายคนนี้ก็พยายามที่จะเอาตัวเองออกแบบ
เดินข้ามถนนออกไปเธอก็คว้าแขนไว้แล้วนะ
บอกว่าอย่าออกไปมันอันตรายรถมันเยอะมากแต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็สะบัดมือเธอหลุด
แล้ววิ่งไปนอนกลางถนนเป็นจังหวะที่รถพยาบาลขับมาพอดี
ทับเข้าที่ศีรษะเต็มเต็มเลยนะคะ นายจำเรินนินรัฐพ่อตาของผู้ตายค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุยังนั่งกินยาดองกับผู้ตายอยู่เลย
ซึ่งผู้ตายก็เล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับเมียก็คือลูกสาวเขานั่นแหละ
หึงหวงแล้วผู้ตายเนี่ยอยู่อยู่ก็ลุกออกจากบ้านมานั่งอยู่ริมถนน
ก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ล่าสุดช่วงสายวันนี้นางฉลวยประชนชาติแม่ยายของผู้ตายค่ะ
ก็เดินทางนิมนต์พระไปที่เกิดเหตุทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณผู้ตายตามความเชื่อนะคะ
ฉลวยเนี่ยบอกด้วยว่าก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกเขย
เพราะว่าลูกเขยเนี่ยจริงเป็นคนร่าเริงมากนะ
แต่ติดตรงที่เป็นคนขี้น้อยใจชอบทะเลาะกับลูกสาวเรื่องหึงหวง
เพราะลูกสาวเนี่ยทำงานร้านอาหารกลางคืนเขาก็กลัวผู้ชายจะมาติดพันธ
ก็เลยทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยแต่ก็เสียใจนะคะที่มันเกิดขึ้นด้วยเหตุการณ์แบบนี้